เรื่องราวชวนยิ้มสาวคนหนึ่งเขารู้สึกเขินที่มีคนมาจีบเขาที่ระเบียงทุกวัน

เข้าทางระเบียงด้วยเข้าทางระเบียงไม่เข้าทางประตู
เป็นเจ้าเหยียวแดงตัวหนึ่งที่จริงมันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเนอะ
มาบ่อยไปดูภาพเขาหน่อยเจ้าเหี่ยวตัวนี้นะคุณผู้ชม
เขาก็จะบินมาที่ระเบียงบ้านอะ นี่ดูดิ เอาของใครมาเนี่ย

กี่วันแล้วคะ คือเพื่อนบ้านคงจะเอ้ยไม้แขวนเสื้อฉันหายไปไหนเนาะ
เออมาอยู่ที่ห้องนี้หมดเลยนี่นี่มาแล้วมาแล้ว นี่แล้วมาแล้วนี่ เอามาให้อ่า
มาแล้วจ้า มิติใหม่ของการจีบสาวนะไม่ต้องระดอกกุหลาบช็อกโกแลต ไม่ต้องไม่ต้อง
ผู้หญิงเขาก็ไปถ่ายเอาไว้นะนะฮะเขาบอกว่าคือมันคาบจนแทบระเบียง
มันแทบจะไม่มีที่ยืนอะ คาบเสร็จมันก็มาทิ้งเอาไว้ที่ที่ระเบียง
ไม้แขวนเสื้อทั้งหมดนั้นเนี่ยเจ้าเหยื่อปริศนาตัวเนี้ย
คาบเอามาทิ้งที่ระเบียงของเขาทุกวัน นะฮะมีคนหนึ่ง ที่ เขา ค่ะ เอาอีก เปล่า
ใช้ทวิตเตอร์ชื่อว่าไทเกอร์พิษเนี่ยเอาไปโพสต์เอาไว้
บอกว่ามันเยอะมากจนเธอนั้นต้องนำเรื่องนี้ไปโพสต์
พร้อมกับแนบคลิปตอนที่มันคาบไม้แขวนเสื้อบินโฉบไปเกาะที่ระเบียงของคอนโด
ที่ห้องเธอด้วยแล้วก็บอกว่ามันเป็นข้อความชวนยิ้มนะ
บอกว่าตามหาผู้ปกครองเด็กคนนี้ค่ะน้องเอาไม้แขวนเสื้อมาที่ห้องเราทุกวัน
รู้สึกเหมือนโดนจีบเลยค่ะส่งความรักทุกวันจนระเบียงนั้นไม่มีที่จะเดินแล้วค่ะ
เนี่ยเป็นแบบนี้ เยอะมาก ดูดิเออมันมาเยอะจริงเนอะ เออนะฮะ
เจ้าของโพสต์ก็เป็นผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าเจ้าเหยื่อตัวนี้นะ
มาหาเธอทุกวัน มันจะมาเฉพาะตอนเช้าตอนที่เธอเนี่ยกลับจะทำงานอีกทีนึง
เหมือนมารู้ว่าตอนเช้ายังอยู่ก็มา ตอนเย็นกลับมามันก็มาอีก
เออรู้ว่าเจ้าของห้องอยู่ตอนไหนและทุกครั้งที่มันมาก็จะคาบไม้แขวนเสื้อมาด้วย
บางวันคาบของกินมาด้วย นะฮะบางวันมาเฉยเหมือนมาทักทาย
ว่าไงสาวน้อยอะไรแบบนี้นะแล้วก็บินกลับไป ค่ะ
แต่ไม้เขียนเสื้อที่เห็นเนี่ยคือมาคาบบ่อยที่สุดเลย
รู้สึกว่ามันเหมือนโดนจีบเหมือนผู้ชายเอาดอกไม้มาให้
คล้ายอย่างนั้นนะฮะเป็นการสื่อ รักแทน ใจประมาณ นั้นเลย ไหนอะวันนี้ไม่ เอาไม้แขวนมา
ซึ่งเธอก็เอ็นดูเหมือนนั้นแล้วก็หาไก่ให้มันกิน
คอยป้อนมันบ้างเป็นการตอบแทนมิตรภาพให้กับเหยื่อตัวนี้
เอานั่นแหละเขาถึงมาบ่อยนะมาทุกวัน
ที่ถูกเหยื่อตัวนี้เข้าไปหาปรากฏว่ามีคนที่อยู่อาศัยในคอนโด
อันนี้ย่านเมืองทองคุณ เมืองทองธานี นะก็คือมีคอนโด
วิคโตเรียนะฮะเจ้าของโพสต์ก็คือมีผู้พักอาศัยอยู่หลายคน
คอนโดริเวล่าวิคตอเรียต่างใกล้กันเฮ้ยมันไปหาเหมือนกัน
เจ้าชู้ มันไปหาบ่อยเหมือนกันไปหาสาวนะอย่างคลิปที่เห็นนะฮะ
ก็มีคนบอกว่ามันไปเกาะที่ระเบียงห้องก็คือมาบ่อยเขากับแม่ก็เลยแกล้งมัน
ให้เลือกระหว่างจะเอาเบียร์กับไม้แขวนเสื้อปรากฏว่ามันคง
มั่นคงกับไม่ใส่เสื้อมากไปหน่อย มันก็เลยเลือกไม่ใส่เสื้อเห็นไหม
ไม่เอาเบียร์ไม่เอาเบียร์ แต่คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะ เหยี่ยวตัวนี้มันมีบางอย่างอยู่ที่ขาของมัน รู้รู้รู้
มีห่วงผูกไว้นั่นหมายความว่ามันต้องเป็นเหยี่ยวที่มีเจ้าของ
ที่ขาขวามันมีอะไรบางอย่างผูกเอาไว้นะฮะซึ่งต่อมามีคนเข้าไปตอบ
ทวิตเตอร์บอกว่าเหยียวตัวนี้มันเป็นเหยียวแดงของเพื่อนของเขาชื่อว่าเจ้าลีโอ
มันชอบบินหนีออกไปตอนกลางวันแล้วบอกให้คนที่เจอมันเรียกชื่อมาดู
มันจะจำชื่อตัวเองได้ว่ามันชื่อลีโอนะแล้วก็มีอีกหลายคนบอกว่าเหยื่อตัวนี้เนี่ย
เจ้าของเขาเลี้ยงแบบปล่อยอิสระแล้วมันก็ชอบบินออกไปเที่ยวตามตึกต่าง
แบบนี้สองปีแล้วบางทีก็คาบของไปฝากบางทีก็ไปเกาะระเบียงบางทีก็ส่งเสียงร้องเรียก
คนก็มีบางทีนะถ้าเจ้าของห้องไม่สนใจมันก็จะงอนใส่ด้วย
สรุปคือมีเจ้าของเจ้าลีโอเจ้าของเขาเลี้ยงแบบปล่อยมันก็ชอบบินกลับไปที่ห้องเอง
อะไรแบบนี้เออน่ารักดีเหมือนกันนะครับ ค่ะ
แต่ว่าใครแถวนั้น ไม้แขวนเสื้อหมดละ